อย่างที่เนี่ยเป็นเรื่องเลยนะฮะ
ตำรวจต้องตามไปรวบตัวนะครับช่างรับเหมาติดตั้งกระจกหัวร้อน
คือคู่กรณีนี่บีบแต่เตือนว่าขับรถกินเลน
ถ้าอย่างนั้นขับรถมาปาดหน้าเลยแล้วมาท้าทายมาหาเรื่อง

โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่ถ่ายไว้โดยผู้โดยสารคนหนึ่งนะฮะ
ขณะขับรถอยู่บนถนนสายเชียงใหม่ลำพูนสายต้นยางนะเป็นสายเก่านะฮะ
ที่ถูกรถกระบะขับจี้ท้ายแบบกระชั้นชิด
เหตุเกิดคือวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับช่วงสี่ทุ่มครึ่ง
ขณะที่ผู้เสียหายกับแฟนกำลังขับรถกลับบ้าน
ก็มาเจอรถกระบะขับสวนเลนมาสวนเลนมาไม่พอกินเลนเข้ามาด้วย
ก็หวิดจะชนแล้วล่ะก็กดแต่เตือนไปนะฮะ
ทำให้อีกฝ่ายโกรธฮะโกรธเลยกลับรถมากลับรถไล่กลับรถไล่ตามมานะครับ
ผู้เสียหายก็ขับรถหนีหนีเข้าไปในซอย
เพื่อจะหลีกเลี่ยงคือไม่อยากปะทะไม่อยากมีเรื่อง
แต่อีกฝ่ายก็ตามไม่เลิกจี้มาจี้มาไม่ลดละ
แล้วก็มาปาดหน้าลงจากรถได้ปลามีดใส่เลย
เออปลามีดใส่รถดูช่วงนั้นกันหน่อยฮะ
แล้วที่ศูนย์ก็จะให้แต่มาว่าถ้ากดไม่ได้

หาที่จอดและผู้เสียหายกับแฟนก็ตัดสินใจลงจากรถ
ป่านนี้คงมันเป็นศพไปแล้วถ้าไม่งั้น
เหตุการณ์นี้ครับมือไม้สั่นไปหมดไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้
อุกอาจขนาดนี้ ตามจับได้แล้วคนขับรถกระบะกันนะครับ
ทราบชื่อคือนายชัยวัดอายุยี่สิบสี่ อ่าเป็นชาว ครับ
ทำงานเหมาติดเหมาติดตั้งเลื่อน
ร้อนเนี่ย
กระโดดเข้าเสียงใช่ไหม ใช่
สำนึกผิดผมขอโทษ
ผมขอโทษด้วยนะครับผมผิดไปแล้ว
ไม่ใช่ก็วูบไปนิดนึงแล้วตกใจแกพี่เขา
อะไรอย่างเงี้ยครับก็มันมีคือมีปัญหา
อะไรมีปัญหาเรื่องงานอะไรมา

ก็ขอบคุณขอบคุณที่บีบแต่นะครับ
ไม่เป็นไรครับผมก็ขอโทษด้วยนะ
ผมไม่ได้ตั้งใจจริง

วูบไปนิดนึงถ้าไม่บีบถ้าไม่ตกใจ
จนกระทั่ง โมโหเนี่ย ไม่แน่ นั่นแหละนะฮะ ผม ชนแน่ ขอบพระคุณกราบแทบอก
ผู้เสียหายนะครับก็เรียกร้องค่าเสียหายจากการ
ที่คู่กรณีเนี่ยคว่างมีดใส่รถนะครับเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท
โอ้ยนะฮะเนี่ยโดนเข้าอีกหนึ่งหมื่น
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ถูกตั้งข้อหาด้วยนะฐานความผิดนะครับ
ขับรถประมาทหวัดเสียวข่มขู่ให้ผู้อื่นตกใจกลัวทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็ให้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับคู่กรณี
หลังจากตกลงกันได้ทั้งคู่ก็จับมือกันแบบไหนนะฮะ
บอกเสมอว่าหลังความสะใจ
มันจะตามมาด้วยความเสียใจและเสียตังค์เสมอครับ
เจอแบบนี้ใจต้องเย็นนะฮะต้องบรรลุธรรมบนท้องถนนให้ได้เลยนะฮะ